ความขึ้นไหวของทีมฟุตบอลทีมชาติไทยในการลุยศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายกันแบบต่อเนื่องเลยนะครับ
ซึ่งทีมฟุตบอลไทยนั้นตอนนี้ก็ยังคงฝึกซ้อมอย่างเข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องที่ประเทศสหรัฐอารับเอมิเรตครับ
ความเคลื่อนไหวก่อนเกมในศึกฟุตบอลโลก สองพันสิบแปด รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบสุดท้ายนะครับ
ไทยจะพบกับสหรัฐอารับเอมิเรตในวันที่ หก ตุลาคมนี้
เรียกนักเตะมาประชุมทำความเข้าใจ

รวมถึง การทำความ เข้าใจในเกมรุกและ เกมรับ ก็ต้องทำงานหนัก ครับใน ยี่สิบสาม คน
นะครับขณะที่การซ้อมนั้นจะมีขึ้นในช่วงดึกของวันนี้ตามเวลาของไทยครับ
ซึ่งทางซิโก้เปิดเผยว่าวันนี้จะเป็นการซ้อมเกมลุกให้มากขึ้น
รวมทั้งการทำเข้าเข้าฝึกของลูกสูตรต่างนะครับในการจังหวะในการเข้าทำครับ
ซึ่งทีมสหรัฐอารับเอมิเรตนั้นก็ถือว่าเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
นะครับอีกทั้งยังต้องเร่งแก้ไขในจุดที่บกพร่องของทีมชาติไทยด้วยเช่นกันครับ
ส่วนทางด้านเมซิเจชนะทิพย์สงกระสินและซิโรจน์ฉัตรทองสองนักเตะทีมชาติไทย
บอกว่าสามารถปรับตัวกับสภาพอากาศและบรรยากาศต่างได้แล้ว
และยืนยันว่าจะมีแต้มกลับประเทศไทยอย่างแน่นอน

ครับ สภาพอากาศดีกว่าที่กาตาร์ที่ซาอุ
รอบนี้ไม่ค่อยกดดันเท่าไหร่
ว่าสนิทกันเกือบทุกคนแล้วครับ
ก็ก็สบายๆครับก็
ก็ปรับตัวง่ายกว่ารอบที่แล้วหน่อย
ก็ฝากแฟนบอลชาวไทยช่วยเชียร์ช่วยให้กำลังใจทีมชาติไทยด้วยครับ
ขณะที่นายพาทิตย์สุภพงศ์รองเลขาธิการสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย
โฆษกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ออกมายืนยันว่าทีมไทยนั้น
ได้โคต้าตัวเข้าชมศึกฟุตบอลโลก สองพัน
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายนัด
ที่ทีมชาติไทยนั้นจะบุกไปเยือนญี่ปุ่น
ในวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมปีหน้า
จำนวน หนึ่งพันสองร้อย ที่นั่งนะครับ

ตั้งแต่เวลาสิบนาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ส่วนบัตรเข้าชมนั้นราคาอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ

สามารถซื้อบัตรได้สี่ใบครับ

ส่วนแฟนฟุตบอลชาวไทยที่อาศัยอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับ
และไม่สะดวกที่จะรับบัตรเข้าชมที่ประเทศไทยเนี่ย

คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมไทยรัฐทีวีกับ

ซึ่งจะเริ่มตั้งแต่ในวันเสาร์ที่หนึ่งตุลาคม
นะครับสิบหกนาฬิกาห้านาทีราชนาวี

และวันอาทิตย์ที่สองตุลาคมเวลาเดียวกันครับ
มุทรสาครเจอกับชนบุรีบลูเวฟนะครับ

เจอกับการท่าเรือครับ